เฮ้ยนี่ใช่น้ำตกสาริกานครนายกที่เรา เคยไป จริงๆเหรอ ที่เราเคยรู้จักเออ
เพราะอะไรน้ำมันแห้งไม่เหลืออะไรสักหยดแบบนี้เลยค่ะ
โอ้โห ตรงไหนที่เคยเป็นน้ำ

เมื่อก่อนแคร่ไม้นี้ไปนั่งแล้วก็เอาเท้าจุ่มแช่น้ำได้
ตำไปเอาเท้าแจ๊ะน้ำแจ๊ะน้ำไป

เออทีนี้ค่ะคลิปนี้เนี่ยที่เขาเอามารีวิว
น้ำตกในวันที่ไม่มีน้ำ
เนี่ยน้ำตกสาริกาแล้วก็มีเขียนแคปชั่นนะ
บอกว่าขับรถจากกรุงเทพมาเกือบสามชั่วโมง
แล้วปรากฏว่าน้ำตกสาริกานั้นเป็นแบบที่เห็นนี้ค่ะ
นักข่าวของเราค่ะก็เลยไปไปที่น้ำตกสาริกา

ภาพที่ถ่ายมาดูสิแดดเปรี้ยงเที่ยงตรงไปดู

ใบไม้แห้งเนี่ยร่วงเต็มไปหมดเลยนะ
เต็นต์แคร่ต่างคุณผู้ชมเห็นภาพเปรียบเทียบไหม
ซ้ายมือคือเป็นแฟมภาพในวันที่มันเคยเป็นน้ำ
น้ำตกแล้วก็ไหลมาแบบนี้
นี่พี่พี่เคยไปนั่งนะแถวๆเนี้ยไอ้เมื่อกี้ไอ้ที่เป็นหลังคาเรียงยาวไปอะเออ นี่ไหลแบบเอื่อยๆกำลังสบายๆเลยนะ แล้วดูสิ ดูภาพเปรียบเทียบ

ฝนหน้าน้ำอะมันก็มีน้ำแบบนี้แต่ว่า พอหน้าร้อนหน้าแล้งน้ำก็ไม่เหลือเลยจริงๆเขาบอกว่าหน้าแล้งที่น้ำแห้งแบบนี้เป็นมาสามเดือนแล้วนะ ไม่มีฝน ทีเนี้ยเมื่อไหร่จะมีน้ำอะเขาบอกว่าอุ้ยหน้าฝนไงต้องรอตั้งแต่ช่วงกรกฎา กรกฎาเป็นต้นไปจนย ครับอืม อืม ครับ
ไปถึงปลายปีธันวาคมอะค่ะคุณผู้ชม ช่วงหน้าแล้งแบบนี้เรา ครับ
ก็ขายแบบส้มตำอะไรอยู่แถวนั้น ก็ยังไปเหรอ ก็ยังไปเหรอ ก็ไปก็เลยถามไงบอกว่าป้าป้าถามจริง
คือนักท่องเที่ยวมาบ้างไหมบอกมีก็มาแบบหลงมา
นี่ไงน้ำอารมณ์เป็น โอ้ มันไม่ได้ไงแบบนี้ คือป้าบอกว่า มีนักท่องเที่ยวที่หลงมาเหมือนกัน ไม่ใช่
แล้วพอมาถึงก็เห็นว่าไม่มีน้ำป้าก็ได้แต่บอกว่าเออหนู
ถ้าเกิดจะมาเล่นน้ำต้องมาในช่วงหน้าฝนนะ
บางคนก็บ่นไงเสียดายบอกหูอุตส่าห์ขับมาป้า เลย
นึกว่าจะได้นั่งเล่นน้ำไม่งั้นซื้อตำป้าสักครกนึงแล้วกันนะ

นี่นี่คือภาพในตอนที่มีน้ำตกนะ
อันนี้เป็นแฟ้มภาพนะเราให้ดูว่าโอ้โหมันชุ่มชุ่มชื้นชุ่มชื่นแค่ไหน นะครับ ค่ะ
แต่ดอมไม่ต้องเสียใจนะ นะครับ
ไม่มีน้ำตกแต่ว่ามันมีน้ำวน
ได้ไหมอุ่นไหม อุ่นไหม อุ่น
เออ อ๋อครับ เออแค่นี้แหละ